ติดตามข่าวกันต่อนะครับก่อนไปฟังการวิเคราะห์จากคุณสุภาพมาดูอีกหนึ่งจุดนะครับที่
ตรนะครับติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราครับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตเกาะติดอยู่ในพื้นที่

ครับผมปริมาณน้ำที่เทศบาลตำบลชายาตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
จากจุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่นี้ก็ฝนยังตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้น้ำเริ่มท่วมขังมาแล้วสามวันครับ
จึงจะเห็นได้ว่าบางจุดนะครับในพื้นที่ชุมชนชาวบ้านก็ได้นำกระสอบทรายมากั้นที่บริเวณบ้านนะครับ
แต่ว่าก็น้ำก็เข้าท่วมครับ
อย่างเช่นบ้านหลังนี้ครับก็พยายามกวาดน้ำออกจากบ้านครับ
แต่ว่าก็ยังกวาดไม่หมดนะครับ
จากปริมาณน้ำก็ยังไหลเชี่ยวและท่วมเข้าอยู่เรื่อยครับ
ยังคงมีปริมาณน้ำท่วมขังอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ
ทำให้ประชาชนหลายพื้นที่เริ่มกังวลนะครับไม่กล้าออกจากบ้าน
แล้วก็บอกกับทีมข่าวเลยครับถ้าฝนยังไม่หยุดตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็ทำให้น้ำคาดว่าจะท่วมสูงขึ้นมากกว่านี้อีกครับ
ถ้ากลัวมากกว่านี้แล้วไม่รู้จะอยู่ยังไง

อยู่กลัวไหมถ้าเกิดฝนตกหนักมากกว่านี้แล้วจะเพิ่มขึ้นมาอีก กลัวมาก

แต่ไม่เคยมีนะ นานที่จะอยากแค่ ขนาดเนี้ย
ขนาดนี้พอแล้วอย่าให้ถึงชั้นบน

แต่บางที่ก็ชั้นบนน่ะน่ากลัวจัง

ทีมข่าวทีวีได้รับแจ้งจากหน่วยงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของอำเภอไชยานะครับ
บอกว่านายอำเภอได้สั่งการให้หัวหน้าชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับ

เนื่องจากตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักอย่างต่อเนื่อง
และให้เตรียมการเข้าช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องด้วยครับ

บางส่วนช่วงที่มีน้ำสูงเพิ่มขึ้นนะครับ

แต่ทางเจ้าที่ตำรวจจราจรเองก็พยายามนะครับ
ที่จะดูแลประชาชนให้สามารถสัญจรไปมาได้ด้วยครับ
สภาพน้ำเมื่อวานจะแรงกว่าวันนี้นะครับ
วันนี้ก็ก็จะถือว่าลดหน่อยนึงนะครับ

ตอนนี้ถ้ามีฝนตกซ้ำอีกก็น่าเป็นห่วงอยู่ครับ
ในเบื้องต้นก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดูแลการจราจรนะครับ
ดูจุดแต่ละตำบลแต่ละหน่วยประเด็ก
ออกว่าตรงไหนน้ำท่วมรถเล็กรถใหญ่ผ่านได้หรือไม่
ตรงไหนก็จะช่วย อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับรถผ่านนะครับ
ขณะที่สะพานคลองตลิ่งอำเภอท่าชนะ
จังหวัดสุราธานีที่เกิดคอสะพานขาด
ตั้งแต่เวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
เนื่องจากโดนน้ำกัดซะท่วมหนักเมื่อวานนี้นะครับ
ช่วงถนนทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด ครับตอนสวมสมบูรณ์เกาะมุกกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยหกบวกสามร้อยแปดสิบ ด้านซ้ายทาง
ล่าสุดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแขวงการทางสุราธานีนะครับพุนพินได้ประสานงานไปยังศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่สี่
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับให้มาดำเนินการเร่งสร้างสะพานเหล็กชั่วคราว
เพื่อให้รถได้สัญจรไปมาได้และคาดว่าจะเปิดใช้สะพานชั่วคราวได้ในเช้าวันนี้ด้วยครับ
ก็คาดว่าจะเร่งทำการให้แล้วเสร็จนะครับ ให้ในในเช้าวันนี้นะครับก็ประมาณเวลา เก้านาฬิกาครับ
เราจะเปิดเส้นทางจราจรให้ผู้ใช้ทางนะครับเดินทางได้สะดวกในพรุ่งนี้นะครับ
ทีนี้พอมีสะพานเบลลี่ตัวนี้นะครับก็ใช้ทางสัญจรได้ตามปกตินะครับ
หลังจากนั้นนะครับหลังจากนี้ทาง แขวงทางหลวงสุราษฎร์ธานีที่หนึ่งเองนะครับคุณพินนะครับเอง
ก็จะเร่งดำเนินการนะครับซ่อมให้แล้วเสร็จนะครับไม่เกินหนึ่งเดือน
จะเร่งให้ให้เร็วเสร็จที่สุดเพื่อความสะดวกนะครับและปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทางหลวงต่อไปครับ
ส่วนบริเวณถนนสายเอเชียทางหลวงสี่หนึ่งนะครับขาขึ้นลงกรุงเทพช่วงสี่แยกอำเภอชายา
ปริมาณน้ำที่ท่วมขังเกือบหนึ่งเมตรระยะทางยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
และเริ่มขี้คายลงแล้วทำให้รถเล็กสามารถสัญจรไปมาได้ตามปกติแล้วครับ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสดข้างหลังผมนะครับจะเห็นได้ว่า น้ำยังท่วมขังอยู่
รถใหญ่ก็สามารถเข้าได้รถเล็กนี่ก็ลำบากนิดนึงครับ
ซึ่งทางชาวบ้านในบริเวณนี้ก็ยังกังวลด้วยครับถ้าฝนยังตกหนักต่อเนื่อง
ก็อาจทำให้น้ำท่วมเพิ่มมากขึ้นได้ครับยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ